ต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างเออดิฉันถามคุณหน่อย
ถ้าเจอผู้ชายกับเจองูเลือกตีอะไรก่อน

ไปตีทำไมอันนี้ต้องคิดใหม่นะ ทำไม
เขาบอกว่าผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยร้ายกว่างูที่มีพิษอีก
แต่อย่าไปมองโลกในแง่ลบเกินไป
ดิฉันมีผู้ชายดีมาแนะนำด้วยเหมือนกันนะฮะ
ขนาดว่ามีภรรยากันมาแล้วก็ตามยัง
จะอวดเมียไม่ว่างเว้นแต่ละวันเลยค่ะ

ผู้ชายดีก็ยังมีนอกนิยายก็มีนะในชีวิตจริง
คนแรกค่ะยกให้เลยคุณพ่อขาแดนสุดหล่อ
ตั้งแต่พ่อยันลูกเลยนะคะหล่อเหลือเกินบ้านนี้
คุณเจเจตรินค่ะขนาดครองรักมากับคุณปิ่นเกดมณี

ความรักความหวานไม่เคยลดลงเลยนะ
เห็นได้เลยค่ะนอกจากกีฬาดนตรี

ก็มีแต่รูปของศรีภรรยาหุ่นแซ่บคนนี้แหละ
เต็มไปหมดไม่ว่าคุณปิ่นจะอัพแบบหน้าสด
ไม่แต่งหน้าเมคอัพจัดเต็มอะไรก็ตาม

เห็นแล้วบอกได้เลยว่าอดปลื้มใจแทนแบบ

ดีเจพิธีกรฝีปากกล้าเพชรจ้าวิเชียน

แบบถี่ยิบจนได้ฉายามาว่า

ไม่ต้องพูดถึงค่ะดีเจพิธี
คนเก่งยิ่งออกอาการหลงศรีภรรยาหนักมาก

กับสาวนิวเคลียร์พร้อมกับข้อความยืดอก

แต่งงานแล้วมันดีจริง

ว่าด้วยเรื่องอวดภรรเมียนะขาดพ่อบ้านสายหืดโอ๊ยสายฮา

เพราะว่าเขาคนนี้ขยันอัพรูปเกเวทกาที
ยิบยิ่งกว่าใช้ศาสตร์คำนวณตัวเลขซะอีก
วดว่าศรีภรรยาเนี่ยสวยบ้างเซ็กซี่บ้าง

คนรักภรรยาไงคุณเอออย่างนี้แหละชีวิตจะดีนะจ๊ะ
เชื่อเมียไว้เทิดทูลเมียกันเอาไว้